ตอนนี้เรื่องของการท่องเที่ยวมันกลายเป็น passion ของคนทั่วไปไปแล้ว

ความหมายของชีวิต ประมาณ

คนไทยก็ชอบต่างชาติก็ชอบ

ในการจองตัวแหล่งท่องเที่ยวแบบง่าย

สถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบนี้
ฟอร์มจองตัวสถานที่ท่องเที่ยวทางออนไลน์
ครบวงจรที่รวบรวมเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกใช้บริการค่ะ
วิธีการใช้งานง่ายเพียงเข้ามาที่หน้าเว็บ
เลือกสถานที่ท่องเที่ยวกำหนดวันเวลา

จากนั้นนำไปยืนยันที่สถานที่ท่องเที่ยวที่เราเลือกได้ทันทีค่ะ
ทิเก็ตมีจุดเริ่มต้นมาจากการมองเห็นช่องว่างทางการตลาดของการท่องเที่ยว
ที่มีขนาดใหญ่แต่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวน้อย
เมื่อเทียบกับตัวโรงแรมและตัวเครื่องบิน
เว็บไซต์ที่ขายสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่

ก็จะเป็นเว็บไซต์เล็กๆที่ เป็น ขายพวกทัวร์
แต่ว่าตั๋วสถานท่องเที่ยวพวกสวนน้ำสวนสนุกพิพิธภัณฑ์
พวกเรือดินเนอร์แม่น้ำเจ้าพระยา

เราน่าจะเข้ามามาเล่นได้
นอกจากนี้ยังมีจุดเด่นที่รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยว
ทั่วทุกภาคของประเทศไทยและต่างประเทศอีกด้วย
นักท่องเที่ยวทุกวันนี้ไม่ได้มาเที่ยวแบบทัวร์
ที่เป็นกรุ๊ปทัวร์ เยอะแบบเมื่อก่อนอีกแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเอง
แล้วก็หาที่ท่องเที่ยวเองในเว็บไซต์
หารีวิวแล้วก็จองตั๋วเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่อยากจะได้
ประสบการณ์ที่เป็นแบบท้องถิ่นจริงๆ
เราก็จะเสริมตรงนี้เข้าไป
ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวหันมาเที่ยวในทุกซีซั่น

และเกิดความร่วมมือกับพาร์ทเนอร์
เราเนี่ยเราจะเป็นเหมือนเป็นบริษัททัวร์ทั่วไป
ที่นำตั๋วเนี่ยมาขายให้กับลูกค้า
แล้วเราก็เป็นการทำการตลาดให้กับทางซัพพลายเออร์ของเราด้วย
หรือว่าคนที่เดินผ่านหน้าร้านเขา
แต่เราก็ช่วยเขาโปรโมท ด้วย
มองว่า Ticket เป็นตัวกลางให้สามารถเข้าถึงนักท่องเที่ยวและทัวร์เอเจนต์ได้ง่ายขึ้น เพราะรวบรวมการท่องเที่ยวทั้งหมดเอาไว้ในเว็บเดียว
ซึ่งการร่วมมือในครั้งนี้ทำให้ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวกลุ่มขนาดกลางและขนาดใหญ่มากขึ้น พร้อมทั้งประเมินทิศทางของนักท่องเที่ยวในยุค สี่จุดศูนย์ ว่า
หันมาวางแผนการเดินทางและหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่มากขึ้น ควบคู่ไปกับการอ่านรีวิวเพื่อประกอบการตัดสินใจ
ดังนั้นการเพิ่มช่องทางการขายในรูปแบบเว็บหรือโมบายจึงสอดคล้องกับพฤติกรรมการบริโภคที่นิยมเสิร์ชหาข้อมูล
แม้จะเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปี แต่กลุ่มเป้าหมายของทิกเก็ตมีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทย
มีสถานที่ท่องเที่ยวกว่า สองร้อย แห่ง มีลูกค้าประมาณ สามพัน คนต่อเดือน
กฤษดาวินถ่ายภาพ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน